ท่านผู้ชมครับเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนนี้จะมีการนัดชุมนุมนะฮะของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับซึ่งทางไทยรัฐทีวีเราไทยรัฐนิวโชว์นะครับเราจะเกาะติดสถานการณ์ตรงนี้ด้วยนะครับค่ะ
ท่าทีของฝ่ายต่างๆนะฮะในการที่จะมีความเคลื่อนไหวก่อนจะถึงวันชุมนุมเนี่ยหรือว่าชุมนุมจะเป็นอย่างไรนะครับท่านติดตามกับเราที่นี่นะครับ
เราจะเริ่มต้นวันนี้เนี่ยด้วยการไปดูเรื่องของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก่อนนะครับ
การชุมนุมที่นัดชุมนุมกันที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ
นี่เป็นภาพวันที่มีการแถลงท่าทีของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ซึ่งกลุ่มนี้เกิดจากการรวมตัวกันของนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็แนวร่วมที่มีแนวคิดในการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ
สุดท้ายมีการตั้งโต๊ะแถลงความเคลื่อนไหวนัดชุมนุมใหญ่
บอกว่าจะชุมนุมสองวันหนึ่งคืนคือวันเสาร์ที่สิบเก้านะครับ
แล้วต่อเนื่องถึงอาทิตย์ที่ยี่สิบกันยายนนี้
ตัวแทนแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมวันนั้นนะครับ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวท่าทีเมื่อวันที่เก้ากันยายน
นำโดยนายพระฤทธิชีวารักษ์หรือว่าเพนกวิน
นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้ง
นายพานุพงศ์จาดนอกหรือไม้ระยองแล้วก็มีกลุ่มสมาชิกต่างๆนะครับ
บอกว่าจะจัดชุมนุมใหญ่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ สิบเก้า กันยายน
ค้างคืนลากยาวไปถึงอาทิตย์ยี่สิบกันยายน
ภายใต้ชื่อว่า สิบเก้า กันยาทวงคืนทวงอำนาจคืนรัศดร
โดยทำหนังสือขออนุญาตใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์นะครับ
ในการชุมนุมเพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ประชาธิปไตยมายาวนาน
พร้อมกับบอกด้วยว่าถ้ามีผู้ชุมนุมมาก
เพราะในอดีตถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะที่เปิดให้ประชาชนสามารถใช้ทำกิจกรรมต่างๆได้
รวมทั้งอาจต้องปิดถนนรัชดำเนินกลางเพื่อใช้เป็นพื้นที่ทำศิลปะและกิจกรรมต่างๆด้วย
ทางกลุ่มแนวร่วมนะครับยังบอกว่าสิบเก้ากันยายนเนี่ยจะค้างคืนนะครับ
พอถึงเช้ายี่สิบกันยายนจะเดินขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็เชื่อมั่นว่าทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะให้ใช้พื้นที่ในการชุมนุม
ผมถือคำพูดของท่านอดีตอธิการบดีซึ่งเป็นหนึ่งซึ่งธรรมศาสตร์เราถือเป็นหนึ่งในบูรพาจารย์
ไม่ว่าผู้บริหารชุดปัจจุบันเนี่ยจะยึดมั่นในคำพูดนี้หรือไม่แต่นักศึกษายึดมั่น
และเราจะรักษารักษาพื้นที่ธรรมศาสตร์ให้เป็นพื้นที่แห่งเสรีภาพ
สำหรับจุดยืนข้อเรียกร้องของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่จะพูดในเวทีการชุมนุมใหญ่ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ
มีอยู่สิบข้อนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปสถาบันนะครับ
แล้วก็จะพูดถึงความไม่ชอบธรรมและการบริหารประเทศที่ทางกลุ่มบอกว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการนะครับ
โดยเป็นการส่งไปพร้อมกับหนังสือขออนุญาตใช้พื้นที่ในการชุมนุมนะครับ
ก็หลังจากที่มีการแถลงท่าทีแล้วนะครับหลังจากนั้นวันเดียวฮะสิบกันยายนทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ได้ออกเอกสารไม่อนุญาตให้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเข้าใช้พื้นที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในการชุมนุม
โดยให้เหตุผลว่าไม่เข้าเงื่อนไขที่จะอนุญาตได้เพราะการขออนุญาตยังไม่ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามประกาศเรื่องแนวทางการอนุญาตจัดชุมนุมทางการเมืองของนักศึกษาในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย
ซึ่งทำให้มีปฏิกิริยาตามออกมาทันทีนะครับสิบเอ็ดกันยายนเนี่ย
กลุ่มแนวร่วมได้โพสต์เอกสารผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ยืนยันว่ายังไงก็จะไม่เปลี่ยนสถานที่การชุมนุม
แม้ว่าทางธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จะไม่อนุญาตก็ตาม ทางด้านของนางสาวปนัสยาค่ะ
ก็ได้นำพวงหลีดไปวางแสดงความอาลัยต่อจิตวิญญาณของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะคะ
ตามภาพนี้นะคะที่บริเวณอนุสวรีศาสตราจารย์ปรีดีพนมยงค์
ประนามการตัดสินใจของผู้บริหารภายใต้การนำของรองศาสตราจารย์เกษินีวิทูลชาติอธิการบดี
ซึ่งบอกว่าเป็นการผลักนักศึกษาออกไปชุมนุมภายนอกมหาวิทยาลัยให้ต้องเผชิญกับอันตราย
บอกด้วยว่าพร้อมเจรจากับผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แต่ถ้าไม่ได้รับการสนองตอบ สิบเก้า กันยายนจะตัดโซ่พังประตูเพื่อเข้าไปชุมนุม
จะเป็นเด็กดื้อไม่ฟังคำสั่งอธิการบดีคนปัจจุบัน
และฝันว่าพ่อปรีดีและทนายอานนท์มาบอกให้ใช้ธรรมศาสตร์จัดชุมนุมได้
ด้านนายแก้วสรรอธิโพธิอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็แถลงนะคะในฐานะสิทธิ์เก่า
บอกว่าจะรวบรวมรายชื่อให้กรรมการสภามหาวิทยาลัย
และผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ขอให้ระงับใช้พื้นที่ภายในมหาวิทยาลัย
เพื่อการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มแนวร่วมกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม

เห็นว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่มีความโปร่งใส

ความสามารถที่จะจัดชุมนุมโดยสงบตามที่กล่าวอ้างได้
หากบอกว่าจะมีคนมาร่วมสี่หมื่น
ยิ่งน่าห่วงในการควบคุมดูแล
ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยกับการใช้สิทธิเสรีภาพ
แต่เห็นว่าเป็นสิทธิ์การชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูล

อาจารย์แก้วสรรนัดรวมตัวสิทธิ์เก่ามธ.
ที่ร่วมลงชื่อรวมตัวกันที่หน้าตึกโดม
เพื่อให้กำลังใจอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ยื่นต่อผู้บริหารมหาวิทยาลัยค่ะ ครับ
เมื่อ สิบสอง กันยายนเนี่ยนะครับมีแถลงการจากศิษย์เก่าธรรมศาสตร์
ที่ได้รับผลสะเทือนจากเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองห้า
โดยบอกว่าขอให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ทบทวนคำสั่งไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่ชุมนุม
เพราะเพื่อพิสูจน์ให้สังคมไทยเห็นว่าเป็นมหาวิทยาลัยของประชาชน
อยากให้คำนึงถึงปรัชญาของมหาวิทยาลัยสามประการ
ที่ว่าเสรีภาพเสมอภาคพระดอนภาพ
และคำขวัญประจำสถาบันที่มีเกียรติภูมิมาอย่างยาวนาน
ที่ระบุว่าฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน
ก็เลยบอกว่าในฐานะสิทธิ์เก่าเห็นร่วมกันว่าการจัดการชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้

ที่จะทำให้นักศึกษาได้เข้าใจถึงจิตวิญญาณแท้จริงของอุดมการประชาธิปไตย

นี่คือเรื่องของท่าทีนะครับของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่บอกว่ามีจุดยืนจะ พูดเรื่องอะไรบ้าง
จะชุมนุมเรียกร้องอะไรบ้างและยืนยันว่าจะใช้สถานที่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะฮะ
ใช่ค่ะคือเราไล่เรียงให้เห็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ

ไล่เรียงลำดับมาตั้งแต่ที่มาของการชุมนุมทีนี้ค่ะก็มาดูท่าทีล่าสุดกันหน่อยนะคะ

ท่าทีจากหลายๆฝ่ายเลยค่ะวันนี้เนี่ยค่ะมีท่าทีจากหลายฝ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการจัดชุมนุมใหญ่ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
เริ่มจากนายกรัฐมนตรีก่อนเลยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีตอบคำถามที่ว่าทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยืนยันไม่ให้ใช้สถานที่ในการชุมนุมจะเตรียมรับมืออย่างไร ครับ
นายกรัฐมนตรีตอบแบบนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลคงไม่ต้องเตรียมพร้อมรับมืออะไรถ้ายืนยันจะจัดชุมนุมกันก็เป็นเรื่องของนักศึกษา
หน้าที่ของตัวเองคือต้องดูแลทุกคนให้ปลอดภัยยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรให้เกิดความรุนแรงซึ่งได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าต้องดูแลให้ผู้ที่มาชุมนุมปลอดภัยอย่าให้ใครมาใช้ประโยชน์การชุมนุมโยงไปเรื่องอื่น
นายกรัฐมนตรียืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้ไปกดดันทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่ให้ใช้สถานที่คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองในการพิจารณานายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่ได้มีการก้าวล่วงอะไร ส่วนที่กลุ่มแนวร่วมประกาศจะเคลื่อนไหวมาทำเนียบรัฐบาลในเช้าวันถัดไปค ครับ
ก็เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่ใช่หรือจ๊ะ

ถ้าเขาชุมนุมไม่ได้เขามาที่ไหนผมก็ต้องดูแลเขาอยู่ดีอะ

มันควรไหมเล่า มันควรทำ
ล่ะ ไม่ห้ามไม่ห้ามแต่ไม่สมควรใช่ไหมคะ เธอ

เอาเขาชุมนุมก็ทุกคนก็อ้างว่าเป็นการชุมนุมบริสุทธิ์

ผิดกฎหมายขึ้นมาแล้วบอกว่ารัฐบาลรังแก่
ด้านพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการ
ทหารบกก็ได้กล่าวกับกำลังพลนะคะระหว่างการแข่งขันการทดสอบร่างกาย
เพื่อความพร้อมรบระดับกองทัพบกให้ทหารต้องมีวินัย
ก็ให้ความสำคัญทั้งร่างกายทั้งสมองด้วย
เพราะถ้าสมองขาดวินัยก็จะเข้าใจผิดหลงเชื่ออะไรง่าย
ซึ่งทุกอย่างก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริง
ส่วนประเด็นการชุมนุม สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ
ทีมข่าวก็ถามพบทบนะคะว่าทางทหารจะเข้าไปช่วยดูอะไรหรือเปล่า
พบทบบอกว่ายากพูดสั้นแค่นี้เลย
แล้วก็ขึ้นรถกลับออกไปนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงค่ะ
นอกจากวินัยทางร่างกายแล้ว เช่นท่านออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ท่านต้องมีวินัยทางสมองด้วยนะครับถ้าสมองท่านขาดวินัย
ท่านเข้าใจผิดหลงเชื่ออะไรง่ายนะครับ
นั่นคือวินัยของสมองไม่มี เราต้องอยู่กับความจริง
อยู่บนพื้นฐานของความจริงนะครับว่าความจริงมันเกิดอะไรขึ้น ผบคะสิบเก้ากันยานี่ทหารทหารต้องเตรียมไปช่วยยังไงไหมคะสิบเก้ากันยาเนี่ยฮะ ยากยาก

ทหารคงไม่ได้ส่งกำลังไปช่วยหรืออย่างไรเนี่ยนะในความหมายของท่าน
ค่ะแต่ว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะเห็นบ้างในโลกโซเชียลอะค่ะ
ที่มีการแชร์เอกสารที่บอกว่าเป็นคำสั่งด่วนจากแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ให้จัดเตรียมกำลังพลพร้อมอุปกรณ์หมวกนิรมัยบวกนิรภัย
ป้องกันศีรษะกระบองป้องกันตนเองเสื้อเกราะลายพรางโลก
ลูกซองกระสุนยางแก๊สน้ำตารถน้ำลักษณะแบบนี้
ครับเขาแชร์เอกสารกันนะคะในโลกโซเชียล
พันเอกวินไทยสุวารีโคศกกองทัพบกออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
ครับ บอกว่าจริงแล้วตอนนี้เนี่ยกองทัพบกยังไม่ได้รับภารกิจอะไร
ที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมในวันที่สิบเก้ากันยายนนี้เลย
ครับแล้วเห็นแล้วภาพที่มีแชร์กันในโลกโซเชียลอะค่ะ
เป็นเอกสารฉบับหนึ่งอะนะคะ โฆษกกองทัพบกบอกว่าไม่น่าจะใช่เอกสารข่าวทางราชการของกองทัพภาคที่หนึ่ง
ครับ เพราะไม่มีระบุวันที่ไม่มีผู้ลงนามอนุมัติตามรูปแบบเอกสารข่าวของทางราชการค่ะ
ออกมายืนยันแบบนี้นะคะครับส่วนเรื่องการไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการชุมนุม
ก็มีความเห็นแตกต่างกันนะคะจากหลายหลายฝ่ายนะคะก็มีบรรดาอดีตผู้บริหารของมหาวิทยาลัย
หรือว่านิสิตทั้งอดีตและปัจจุบันนะคะเช่นอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นายหริรักษ์สูตบุตรโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้ค่ะบอกว่าการที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ชุมนุมเพราะจำเป็นต้องทำอย่างเช่นผู้บริหารมีอำนาจและความชอบธรรม
ทำตามหน้าที่ที่ควรจะทำไม่ใช่เป็นการรับใช้ใครที่ถูกกล่าวหาอาจไม่ถูกใจ
แกนนำชุมนุมเท่านั้นครับและการชุมนุมอาจมีความเสี่ยงไม่น้อย
จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นจนคุมไม่อยู่ อาจซ้ำรอยเหตุการณ์ หก ตุลาหนึ่งเก้า
หากการชุมนุมมีความยืดเยื้อเหมือนที่หลายคนเป็นห่วงกัน
คำว่าเสียใจเป็นคำที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สายเกินไปแล้วทุกครั้ง
นอกจากนี้ค่ะมีแถลงการขององค์กรนิสิตรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
ให้ยุติการปิดกั้นการใช้เสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมของประชาชน
เหมือนเป็นการบีบบังคับไม่ให้ผู้เห็นต่างทางการเมืองออกมาเรียกร้องความยุติธรรม
ส่วนใครที่ไม่สามารถไปร่วมชุมนุมสิบเก้ากันยายนนี้ได้
สามารถส่งตัวแทนเข้าร่วมชุมนุมได้เป็นการส่งลักษณะของท่อน้ำเลี้ยง
แชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ ใช่ค่ะมีการแชร์เลขบัญชี นี่เป็นทวิตเตอร์ คุณต้อมยุทธเลิศ
กับชื่อดังคนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นแนวร่วมของกลุ่มผู้ชุมนุม ถูกต้องค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าใครไปไม่ได้ อืม
ก็เป็นการส่งท่อน้ำเลี้ยงสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมก็แล้วกันครับ
ทางฝั่งของผู้สนับสนุนการชุมนุมเขานะ

ก็คงต้องจับตาไปจนกว่าจะถึงวันชุมนุมวันเสาร์นี้แหละฮะ

เพื่อยื่นข้อเรียกร้องผ่านไปยังรัฐบาลนะฮะ

ทุกสิ่งทุกอย่างไทยรัฐทีวีทีมข่าวของเรา

อยากให้คุณผู้ชมติดตามเราต่อเนื่องนะคะ
โดยเฉพาะวันชุมนุมใหญ่ สิบเก้า กันยายนนะคะ